เพราะตำรวจยังจับไม่ได้สักที จำได้ไหมคะก่อนหน้านี้สักธันวาคมปีที่แล้วอะค่ะ เหรอ
ร้านกาแฟนี่ภาวะเลยนะเพราะว่ามันมีนักหลอกในตำนานคนนี้
ไปสั่งกาแฟแบบสี่ร้อยแก้ว

เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงพนักงานธนาคารมีประชุม

บินเงินสดเบิกนู่นเบิกนี่แล้วก็เขียนเป็นตัวเลขกลมมา
เดี๋ยวผมเอาเงินจำนวนเต็มมาให้คุณเตรียมเงินทอนไว้เลยนะ

วันนี้เขากลับมาอีกครั้งด้วยมุกใหม่
ไม่สั่งแล้วกาแฟสั่งก๋วยเตี๋ยวแทนค่ะ

วงจรปิดในห้างสรรพสินค้าย่านจตุจักรนะคะ

โมงวันที่สิบแปดวันเสาร์อะค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งกำลังเร่งฝีเท้าเดินออกจากห้าง

ผู้ชายคนนี้ไปหลอกสั่งก๋วยเตี๋ยว
อ้างบอกว่าจะเอาไปเลี้ยงพนักงานในงานเลี้ยงบริษัท

เห็นในมือไหมมีซองอยู่น่ะ

คือพอหลอกสั่งซื้อเสร็จปุ๊บก็ให้เขียนบิน
แล้วกำชับพนักงานบอกเตรียมเงินทอนไว้เลย

แล้วสุดท้ายก็เอาเงินทอนแล้วหนีไป

เสียหายทั้งเงินเสียหายทั้งของที่ทำไปแล้วสี่ร้อยห้าสิบชุด
คนก่อเหตุเนี่ยคนในโลกออนไลน์เห็นปุ๊บจำได้เลยว่า

กาแฟไปเลี้ยงห้าร้อยห้าสิบแก้ว
เป็นเงินสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท

ให้จากแก้วละสี่สิบห้าให้เขียนเป็นแก้วละหกสิบ

ทรงเดียวกันเลยแมสยังอันเดียวกันเลยมั้งคะน่ะ

บอกให้ใส่เงินทอนไปเลยแปดพันสองร้อยห้าสิบบาท
ถึงเวลามารับก็บอกไปพนักงานเดินตามมาด้วยกัน

ไปที่แบงค์เดี๋ยวจะไปเอาเงินจากแบงค์มาให้

สื่อหลักทุกช่องรายงานข่าวนี้นะพี่อุ๋ย

ก็ประกาศตามหาตัวแต่ตำรวจยังจับไม่ได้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

จำมาก่อนครึ่งหนึ่งเลยเพื่อความปลอดภัยของร้านด้วยไงเขาฝากเตือนกันมาแบบนี้ ใช่ เขาต้องให้เราก่อน ไม่ใช่เราไปให้เขาก่อน